ทำใจร่มแล้วก็ทำตัวให้ว่างจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
ตอนนี้ว่างแล้วไปเลยค่ะ ไปกันตอนนี้เลยค่ะ
เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้มันไม่ธรรมดาคุณค่ะเขาใส่น้ำมะพร้าวลงไปด้วย
แล้วก็เวลาเสิร์ฟนี่เสิร์ฟบนกะลามะพร้าวเลยจ้า
เคยเห็นแต่ขนมหวานไอติมเอามาผสมผสานกันได้อย่างลงตัว
นึกว่าขายน้ำมะพร้าวนะแต่จริงแล้วไม่ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมเขาขายก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะคะ
อยู่ที่สุราธานีดูภายนอกก็เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปแหละ
แต่ว่าที่มันไม่ธรรมดาก็คือว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เขาจะใช้น้ำมะพร้าวเป็นส่วนประกอบด้วย ครับ
แล้วก็มีหลากหลายมากมายนะทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเย็นตาโฟ
ซึ่งทุกเมนูเนี่ยจะมีเนื้อมะพร้าวพร้อมน้ำมะพร้าวรวมอยู่ด้วย
แล้ววิธีเสิร์ฟนะก็นี่แหละค่ะจะเสิร์ฟลงไปในลูกมะพร้าวนี่
นึกว่ากินวุ้นมะพร้าวนะ ไม่ใช่นะนึกว่าข้าวข้าวอบมะพร้าวก็ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะมันคือก๋วยเตี๋ยวนี่แหละไอเดียมันเจิดจริง
เจ้าของร้านคือคุณคณิตถาเต็มวิจิตรนะคะบอกว่าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ได้ไม่นานค่ะ
เพราะว่าด้วยความที่เป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวก็เลยอยากจะลองทำขายดูบ้าง
พอได้ไอเดียว่าจะขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เห็นร้านข้างเนี่ยขายมะพร้าวอยู่
ปิ๊งไอเดียจะเอามะพร้าวมาผสมกับก๋วยเตี๋ยวเออ
ออกมาเป็นก๋วยเตี๋ยวมะพร้าวเป็นยังไงไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของเจ้าของร้านกันค่ะ
ลูกมะพร้าวนี่ก็คือว่าเราเอามะพร้าว ผ่าแบบสดเลยแล้วก็ขูดเนื้อมะพร้าว
เราเอามาลวกผสมกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะแล้วเราก็ทำน้ำต้มยำอะไรเนี่ยใส่ลงไป
ก็เพิ่มกิมมิกนู่นนี่นั่นให้มันทานน่าทานนะคะ
ก็รู้สึกว่าจากก๋วยเตี๋ยวต้มยำธรรมดาที่ว่าเปรี้ยวหวานเค็มนำอยู่แล้ว
แต่พอเรามาใส่เนื้อมะพร้าวลงไปก็ทำให้เกิดรสชาติมันเพิ่มขึ้น
เวลาเคี้ยวเนี่ยรู้สึกว่ามันอร่อยขึ้น นี่ไงมันก็ได้ความกลมกล่อมของทั้งน้ำมะพร้าว
เนื้อมะพร้าวนะครับเธอก็เลยบอกว่าตั้งแต่เปิดร้านแล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวลูกมะพร้าวมาเนี่ย
ได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีขึ้นเรื่อยมีลูกค้าหลั่งไหลมาต่อเนื่องไม่ขาดสาย
และที่สำคัญเขาบอกว่าในจังหวัดสุราธานียังไม่มีที่ไหน
ถ้าอยากกินต้องมาร้านนี้ครับ
ด้วยตัวเองไปกันได้นะคะที่ร้านโรงเตี๋ยวโบราณ
บริเวณถนนสายตัดใหม่เขตนครสุราชธานี
หรือว่าแถวนั้นเขาเรียกว่าแถวบ้านเสม็ดเรียงนั่นเอง
นี่ที่จังหวัดที่สุราธานีที่สุราธานีสุราธานี
เห็นว่าที่จังหวัดอื่นก็มีลักษณะคล้ายกัน
อีกร้านหนึ่งที่ทำแบบนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวในลูกมะพร้าว

ถ้าจำไม่ผิดชื่อร้านโมรานะไปลองทานก็ได้
เรียกว่าเป็นทางเลือกใครอยู่ภาคตะวันออกก็ไปกินที่นู่น

แล้วแต่ความพึงพอใจนะแต่ว่าไอเดียนี้เก๋มากเลยนะ
ถ้ามีโอกาสไปสุราชก็อยากจะไปลองทานสักครั้ง